เบบี้โลชั่นดีนี่ออร์แกนิกปราศจากสารเคมีอันตรายดีนี่พิสูจน์แล้วว่าดี

ครับผม กลับมาเจอกันแต่ละคนไปเที่ยวไหนกันมาบ้างเนี่ย

เจอฝนเจอฝนอยู่เขาไหม

แต่พี่เช้าเจอตั้งแต่แม่อายมาฝาง

พี่ไปว่าช่วงพายุเข้าเลยไม่เห็นจะมีเลย

อ่าฮะ น่าจะหมดพอดีคุณพี่ไปปุ๊บฝนหนีกระเจิงหมดเลย

เพราะคุณแม่ร้างรามานานไงถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อน
นี่ปักทีนี่พายุเข้าเลยนะ แต่ตอนนี้คือไปที่ไหน
คือที่นั่นแห้งกราก ใช่นะครับเพราะว่ามดดำนำแสงสว่างมา
นะครับผม ฟ้าร้องยังแพ้เสียงดัง แน่นอนเราอ่านข่าวเข้ามาหลายต่อหลายวันจริง
สำหรับคุณเอิร์ทวิศววิทย์ใช่ไหม ใช่ครับ อุ้ยวันนี้อ่านถูกแล้ว
เออวิศอีเอิร์ธทำไมชื่อแกยากๆทำไมไม่วิสวิตก็วิสวิตไปเลยวะ
ทำไมต้องมาวิศวะวิทย์อะไรของมันก็ไม่รู้ ดาราสมัยนี้

สุดสดามฉันยังพูดยังไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
ศิษดายากเลยเนอะ วิศววิทย์

หรือเอิร์ทนักแสดงจากบุเภสันนิวาส
หนึ่งในนักแสดงจากบุภเพสันนิวาสนี่แหละ

เกี่ยวกับการพนันออนไลน์หรือเปล่า
เกี่ยวกับการฟอกเงินหรือเปล่า

เป็นคนสุดท้ายที่ขับรถเข้าไป ครับ

ล่าสุดวันนี้ที่จริงหมายเรียกเนี่ยมัน
ออกพรุ่งนี้แต่วันนี้คุณเอิร์ทไปก่อนหนึ่ง
วันพร้อมกับทนายเกรียงชัยนะครับ
ก็นำพยานหลักฐานเข้าพบ

อิทธิพบนะฮะจันโสดารอง

สนพญาไทยเนี่ยเขาชี้แจงครับ

ภาพที่ปรากฏ
ในภาพวงจรปิดครับ ว่ายอมรับ
อืมตัวเองเป็นคนเคลื่อนย้ายรถของนายแทนไทย นายแทนไทยนรงกุล
ผู้ต้องหาเปิดเว็บไซต์พนันออนไลน์นะฮะเอาไปเก็บแถวย่านบางใหญ่
จังหวัดนทบุรีเนี่ยโดยนำหลักฐานเป็นเอกสารการรับรถ
แล้วก็ใบเสนอราคามามอบเป็นหลักฐานคุณเอิร์ทเขาก็บอกอย่างนี้
วันนี้นำหลักฐานมาชี้แจงแล้วล่ะสิ่งหนึ่งที่เอิร์ธออกมาชี้แจงวันนี้
เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับว่าอย่างแรกตัวเองไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
การพนันออนไลน์นะครับแต่ถามว่ารู้จักกับนายแทนไทยไหมเขาบอกเขารู้จัก
อืม รู้จักในฐานะลูกค้า โดยแทนไทยเนี่ยแจ้งให้ไปรับรถ อืม
เมื่อวันที่สิบสองตุลาคมที่ผ่านมา ตนก็ไปรับรถจากบ้านของนายแทนไทย ครับ
ย่านเรียบทางเรียบทางด่วนรามอินทาม
เพื่ออะไรฮะเพื่อประเมินราคาเคลือบแก้ว นะ อืมโอเค

ลูกน้องของนายแทนไทยก็ได้ขับรถเนี่ยกลับไป
ยืนยันว่าไม่ได้ขับไปที่โกดังตามที่เป็นข่าวอย่างแน่นอน
เพราะตนต้องไปงานวันเกิดเพื่อนต่อที่ทองหล่อ
จากนี้สถานที่ที่ไปรับรถมาเนี่ย

ทั้งนี้ไม่ทราบว่าธุรกิจของแทนไทยทำธุรกิจอะไร

รวบรวมข้อมูลมาตอบคำถาม

เพราะตำรวจเขาเขาเช็คเอิร์ทมาแล้ว
ว่าอีเอิร์ทมันเกี่ยวข้องอะไรเกี่ยวกับพนันออนไลน์หรือเปล่า
นะครับเขาบอกว่าตอนนี้เช็คมาแล้วว่าไม่ได้มีอะไร
โอเค แล้วก็ตำรวจเนี่ยเขาก็สอบถามข้อมูลก็เพิ่ม

แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวเองก็มีพ่อแม่เขาก็มี อืม
ตอนนี้กลายเป็นแบบว่าคนก็ไม่กล้าใช้งานนางอะ
นางก็ว่าอย่างนั้นคนก็ไม่กล้าใช้งานนาง

เป็นแก๊งนางก็คือซื้อรู้มาตั้งนานแล้ว
ว่านางเป็นคนซื้อมาขายไป

แล้วก็ราคาไม่แพงด้วย

รายการ อ๋อเหรอนางเป็นคนขับรถแพงๆอยู่แล้วใช่ไหม

แล้วอย่างนี้คุณแม่มีโอกาสได้คุยกับน้องเอิร์ทไหม?

อ๋อ แล้วไงเขาอัปเดตให้คุณแม่ฟัง

ในวงการเนี่ยคุณแม่ไม่มีเบอร์ผู้ชายคนไหนบ้าง
เขาก็บอกว่าเนี่ยตอนนี้คือไปสอนอแล้วผมแถลงข่าวแล้ว

เขาก็ว่าอย่างนั้นบอกว่าทุกอย่างก็เป็นไปอย่าง
ก็เหมือนนางบอกว่านางเป็นคนขายรถ

ฉันก็ถามว่าอ้าวแกทำไมแกไม่บอกฉันว่าแกหุ้นกับการพนันออนไล

บอกผมไม่ได้หุ้นถ้ามันหุ้นผมก็รวยไปแล้วสิ
ลูกศึกษาให้ฟุตบอลให้ผู้ชายมีคุณแม่

นั่นนะ หนูก็อยากจะคิดงั้นแต่ดูมันดูมันลบหลู่เกียรติคุณแม่
ฉันไม่ไหวแล้วฉันใส่เสื้อตัวนี้ไม่ไหวแล้ว
คือมันกันฝนแล้วมันจะกันลมด้วยโดยปกติ นะฮะ

เออนะครับโอ้สุดยอด

เพราะฉะนั้นณตอนนี้เขาบอกว่าโอเคแหละตัวเอิร์ทเองเนี่ย

เขาว่ากันว่าแต่ยังไม่มีตำรวจเขาไม่ได้พูดอะไรนะ

แล้วก็ค่อยมาโดนตามทีหลังว่าแบบผิดกฎหมายบ้าง
หรือไปช่วยคนที่แบบฟอกงงฟอกเงิน
ก็ดูสิก็คนแต่ละคนที่โดนจับอะอายุมากสุดยี่สิบเจ็ดอะ

คุณคิดดูกันว่าเดี๋ยวนี้เด็กยี่สิบเจ็ดมีเงินหมุนเวียนภายในแบงค์หมื่นห้าพันล้าน
นี่เขาว่าจะมีการเปิดเผยชื่อออกมาหรือเปล่าพี่มดอีกสี่คนที่พี่ว่า

คือเพราะว่าบางทีเนี่ยเนื่องจากว่าที่เขาพูดว่าทำไมจะต้องมีการเปิดเผยชื่อเนี่ย
เนื่องจากว่าคุณแทนไทยเนี่ยก่อนหน้านี้เขาก็จะเอาเงินที่ได้เนี่ยไปสร้างหนัง
ตอนแรกบอกเป้อารักษ์เป็นเป้ไม่เกี่ยว
ที่เห็นดารามากมายเหล่านั้นคือดาราไปร่วมเล่นหนังกับเขา

แทนไทยฟิล์มก็เลยมีชื่อเป้อารักษ์มีชื่อคนนู้นคนนี้ซึ่งไม่เกี่ยวกับ
ไม่ใช่แบบไอ้เป้ไปเกี่ยวข้องกับขบวนการไม่เกี่ยวนะ

อย่าไปปิดคือก่อนหน้านี้คือใครเข้ามาอะเหมือนแม่มณีแก้วแล้วอะ อ่า

ถูกป่ะย้อนกลับไปแม่มณีแม่มณีทำรายการจริงนะ

ใช่ไหมล่ะแต่ปรากฏว่าแม่มณีเขาทำรายการจริง

ปรากฏว่าเหมือนกันคุณแทนไทยเนี่ยเขากำลังจะทำรายการอะไร
เขาจะทำรายการแบบประมาณว่าไม่ใช่รายการทำหนัง

หนังย้อนกลับไปเป็นแบบว่าพวกวัยรุ่นยุค

ปรากฏว่าก็เลยมีเป๋อารักษ์มีใครต่อใคร
คนก็เลยไปเชื่อมโยงว่าโอ้โหแสดงว่าเครือข่ายออนไลน์

สรุปพวกดาราเองก็ไม่รู้หรอก

ไปก่อนหมายเรียกหนึ่งวันด้วยซ้ำไปนะฮะ
ไปอีกเรื่องหนึ่งไปที่ข่าวต่างประเทศกันบ้าง
ออสเตรียก็ล่ามือปืนกราดยิงกันที่เวียนนา
มีคนเสียชีวิตแล้วก็คนบาดเจ็บมากมายทีเดียวค่ะ
จุดใกล้สุเหล่าชาวยิวแห่งหนึ่ง
แล้วก็ย่านร้านอาหารในกรุงเวียนนาด้วยนะคะ

เป็นเหตุให้มีผู้เสียชีวิตสามศพบาดเจ็บอย่างน้อยสิบสี่ราย
ก็สร้างความตื่นตระหนกตกใจให้แก่ประชาชนอย่างยิ่งค่ะ
ซึ่งขณะนี้ทางตำรวจออสเตรียก็กำลังเร่งไล่ล่าติดตามกลุ่มคนร้าย
คาดว่าร่วมกันก่อเหตุกันหกคนที่ยังหลบหนีอยู่นะคะ
หลังจากมือปืนรายหนึ่งได้ถูกตำรวจวิสามันยิงเสียชีวิตในที่เกิดเหตุ
ทางการออสเตรียก็ได้แจ้งเตือนประชาชนควรหลีกเลี่ยงมายังพื้นที่สาธารณะ
รวมถึงการใช้บริการระบบขนส่งสาธารณะในกรุงเวียนนา
ด้านสถานเอกอัครราชทูตไทยในกรุงเวียนนาก็เตือนพลเมืองชาวไทยในออสเตรียค่ะ
ทางเฟซบุ๊คของสถานทูตมีใจความบอกว่าสถานเอกอัครราชทูตณกรุงเวียนนา
ขอแสดงความห่วงใยต่อความปลอดภัยของพี่น้องชาวไทย
และก็ขอให้พี่น้องชาวไทยที่อาศัยอยู่ในกรุงเวียนนา
โปรดระมัดระวังตัวและหลีกเลี่ยงพื้นที่สาธารณะ
รวมถึงการใช้ระบบขนส่งสาธารณะของกรุงเวียนนา
พร้อมขอให้ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะคะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้อย่างที่บอกว่ามันก็มีเรื่องเกิดมีราวเกิดขึ้นกันเยอะแยะนะฮะ

ใช่เพราะตอนนี้คนร้ายก็ยังหลบหนีอยู่
ใช่นะครับผมตรงนี้นะฮะ
อะมาถึงอีกหนึ่งเรื่องราวกันบ้างซึ่งวันสองวันนี้เป็นประเด็นมากนะ

นะครับผมเรื่องราวของเว็บไซต์เว็บหนึ่งครับนะฮะ
คุณผู้ชมน่าจะทราบแล้วกลุ่มภาคีนิรนามครับ
นัดรวมตัวศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะทวงคืนเว็บดังถูกปิดนั่นเองครับ

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเราย้อนกลับไปก่อนเข้ารายการได้ไหมฮะ

ประมาณสักสิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที

นะครับมีคำสั่งให้ระบบอินเทอร์เน็ตแล้วก็หมายถึงอะไรผู้ใช้บริการทุกเครือข่าย
ทุกเครือข่ายเนี่ยระงับการเข้าถึงเว็บไซต์นะครับพรหับ ดอท คอม

ปรากฏว่าเมื่อวานนี้เราเชื่อว่าเมื่อคืนเนี่ย

ที่บริเวณด้านหน้าอาคารรัฐประศาสตร์ศาสตร์พักดีนะอาคารบีเนี่ย
ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติเนี่ยเขาเป็นที่ตั้งของกระทรวงดีอี
หรือดิจิทัลแล้วก็เศรษฐกิจแล้วก็สังคมเนี่ยหรือ ดี อี เอส เนี่ยนะฮะ

ประชาชนมีสิทธิ์เลือกเราเชื่อว่าประชาชนมีสิทธิ์อันชอบธรรมในการเลือกเสพสื่อ
เท่ากับไม่ประนีประนอมอย่าทำให้ประชาชนเนี่ยหมดความอดทน ค่ะ
นะครับผมนะฮะก็คือ จุดยืนที่ที่มวลชนไปนี่แหละครับ
ข้อเรียกร้องสามข้อเหมือนกันเลย
ในขณะเดียวกันเนี่ยนายพุทธิพงศ์นะครับผมนะฮะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเนี่ย
เพื่อเศรษฐกิจและสังคม ดี เอส เนี่ยได้เปิดเผยว่า
ไซต์ดังกล่าวผิดกฎหมายครับแล้วก็กระทรวงเนี่ยได้รับการร้องเรียนเป็นจำนวนมาก
ซึ่งกระบวนการปิดเว็บไซต์ลามกอนาจารนั้นจะแตกต่างจากแพลตฟอร์มปกติ
เนื่องจากเว็บไซต์ลามกอนาจารย์ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศ
ในหลายประเทศเนี่ยอาจถูกกฎหมายสามารถเสียเงินแล้วก็เป็นสมาชิกเข้าดูได้
แต่ในประเทศไทยยังถือว่าผิดกฎหมายอยู่ครับ
จึงต้องใช้วิธีการปิดกั้นการมองเห็นนะฮะ
ให้บริการมือถือทุกค่ายรวมถึงผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตทุกรายครับ
เพื่อแจ้งให้ปิดการมองเห็นในประเทศไทย
แต่ในต่างประเทศยังเข้าได้ปกติครับแล้วก็เป็นการบังคับใช้กฎหมายไทยด้วยนะครับ
ซึ่งนายพุทธิพงศ์เนี่ยกล่าวเพิ่มเติมว่าเว็บไซต์
เว็บไซต์นี้เนี่ยมีผู้ติดตามจำนวนมากทำให้รัฐบาลถูกโจมตีอย่างหนัก
อย่างไรก็ตามครับขอให้มองในสองมุมสองมิติ
คนที่ร้องเรียนมาส่วนใหญ่เป็นผู้ปกครองและผู้ปกครองส่วนใหญ่เนี่ย
และผู้ใหญ่เนี่ยก็เป็นห่วงเยาวชนต้องเข้าใจว่าเรื่องนี้เนี่ย
ไม่ได้ถูกกฎหมายไทยในฐานะที่ผู้บังคับใช้กฎหมายเนี่ย
มีความจำเป็นต้องปฏิบัติอย่างเคร่งคัดทุกอย่างมีหลักฐาน
เมื่อสารพิจารณาแล้วจึงมีคำสั่งทั้งนี้ครับแม้จะมีทัวร์ลงอย่างหนัก
ที่คุณพุทธิพงศ์นะครับผมแต่ก็ไม่ตอบโต้อะไรครับ
คิดว่าวันหนึ่งทุกคนจะเข้าใจมันเป็นหน้าที่ที่ต้องทำ
พร้อมยืนยันว่าทำตามกฎหมายไม่ได้ก้าวไก่สิทธิ์ของใคร
ท่านผู้ชมฮะเรากลับมากันณตอนนี้เราต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า
ก่อนที่เราเข้ารายการกันสักชั่วโมงนึง
ก็มีคนเนี่ยไปที่หน้ากระทรวงไปประท้วงกันค่อนข้าง
เขาบอกว่าประเทศไทยของเราจะต้องฟรีพรหับ

เขาบอกพวกเราจะต้องฟรีพรหับ
คุณแม่หนูก็ไม่รู้ว่า คือมันเป็น เว็บอะไรพี่แอนเอาไมค์ออก

ปรากฏว่าไอ้เว็บไซต์เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์หนังผู้ใหญ่
ที่ดูจากสถิติแล้วเมื่อปีที่แล้วปีหกสองเนี่ย
ประเทศไทยอยู่ที่อันดับที่สิบเจ็ดที่เขาใช้บริการเยอะที่สุด
แต่เป็นประเทศที่หนึ่งในระดับโลกที่ใช้

จริงเหรอ ซึ่งเขาบอกว่าไงรู้ไหม ใช่

เขาลั่นเลยอย่าทำร้ายคนเหงา

อย่าทำร้ายคนเหงา
หนูงงอะหนูก็คลิกเข้าไปดูปรากฏว่า
คลิปที่คนไทยดูเยอะคือคลิปที่
นั่นไงลุงพลนั่งกินข้าวแล้วป้าแตนเป็นคนถ่ายไง ถูก อ๋อมี

ประกาศต้องแบบว่าต้องฟรีพรหับ
เขาลั่นเลยว่าขอร้องเถอะ

ด้วยการทำให้เขาไม่ถึงพรหับ
นะครับจี้ว่าเอาจริงนะ

คือวันนี้ที่เข้าไปสามพฤศจิกายน
กลุ่มภาคีนิรนาม

ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วว่าเฮ้ยวันนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะ
ถนนแจ้งวัฒนะวันนี้รถจะติดแน่นอนเข้าไปที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเนี่ย
โดยผู้ชุมนุมเนี่ยเขาต่างต่างคนวันนี้เตรียมเครื่องขยายเสียงป้ายข้อความนะฮะ
เพราะมีภาพการ์ตูนผู้หญิงโดยยังมีผู้ชุมนุมรายหนึ่งเนี่ยนำป้ายไวนิวเนี่ยระบุว่าอย่าทำร้ายคนเหงา
เขาบอกว่านางก็ไปร่วมชุมนุมกับเขาด้วยนางเผยว่าไงนะหนูขอเป็นส่วนหนึ่งในการชุมนุมครั้งนี้ค่ะ
ส่วนตัวอยากจะทราบว่ารัฐบาลเนี่ยมีเหตุผลอะไรจึงปิดกั้นเว็บไซต์นี้
ที่ผ่านมาเนี่ยสังคมไทยมีปัญหาด้านการให้ความรู้เรื่องเพศศึกษาเพราะว่า
ให้ข้อมูลแค่เพศหญิงกับเพศชายไม่มีการให้ความรู้ต่อกรณีของผู้หลากหลายทางเพศเนี่ย
มันควรจะมีหนึ่งในการเรียนการสอนเนี่ยเมื่อก่อนเราจะเรียนสุขลักษณะ
เขาบอกมันเป็นการสุขลักษณะที่ล้มเหลวต้องปรับเปลี่ยนใหม่ในยุคปัจจุบันนี้
สำหรับการปิดกั้นเว็บไซต์นี้อาจทำให้ผู้ต้องการเนี่ยมีความสุขทางเพศ
ไม่มีที่ระบาย อาจจะเกิดอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย อืมตรงนี้
ถ้าสมมุติไปปิดพรหับเนี่ยอะไรจะเกิดมาอาชญากรรม อาชญากรรม อาชญากรรม
เพราะอะไรมันมีความอัดอั้นเรื่องเพศมันมีความอัดอั้นเรื่องเพศ
การนั่งในห้องแล้วดูหนังถือว่าไม่ได้อนาจารย์นะครับผม

ไม่ใช่ช่างทำคือมันมีสมมุติการคลิกเข้าชมอะไรอย่างนี้

ส่วนนายประกอบคนหนึ่งเนี่ยเขาก็เข้าร่วมประท้วงด้วยเนี่ยนะฮะ
เขาบอกว่าประชาชนเนี่ยควรมีสิทธิ์เลือก

ตนขอถามหน่อยว่าไปไล่ปิดเว็บโป๊เนี่ย

ไปไล่ปิดเว็บโป๊เนี่ยมันทำอะไรให้ดีขึ้นมาบ้างเหรอ

เขาฝากกลับไปถามเหมือนกันว่าไปปิดปิดเว็บโป๊เนี่ย
เอาตรงป่ะปิดเท่าไหร่คุณปิดไม่ได้หรอก

เขาบอกว่าไปปิดเว็บโป๊เนี่ยคุณปิดไม่ได้อยู่แล้ว

แล้วก็ขยายไปถึงเรื่องการปิดกั้นสื่อมากมาย
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเห็นว่ารัฐมนตรีเนี่ย
คนนี้ไล่ปิดเว็บไซต์อื่นมากมาย

นั่นแหละเว็บพนันเนี่ยทำร้ายสถาบันครอบครัวไปกี่สถาบันแล้ว

พนันเนี่ยทุกวันนี้มากกว่าเว็บโป๊อีก

คุณเข้าไปดูออนไลน์คุณเห็นเว็บพนันโฆษณา
บางทีคุณถ่ายไอจีอยู่เธอยังถูกไหมล่ะ

เพราะฉะนั้นเนี่ยคนเขาก็เลยพูดถึงกันเยอะ
พอสมควรว่าเฮ้ยวันนี้คือเหตุผลที่เขาออกมาทั้งหมด
ว่าอะไรเกิดขึ้นยังไง
หรือทำไมต้องปิดเว็บไซต์

ถ้าเรามองอย่าโลกสวยนะแองจี้

เขาบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยผลความนิยมน่ะ
เรามาดูกันเนี่ยหกข้อดีของการดูหนังโป๊
พูดได้ใช่ไหม เขาบอกเราสามารถลดความตึงเครียดได้ มีข้อดีด้วย
เพราะในระหว่างที่เรามีความสุขกับการดูแล

เพราะว่าอย่างนั้นคือสารแห่งความสุขเนี่ย
เพราะฉะนั้นการนอนนะฮะบนโซฟานิ่มการรีแล็กซ์นั้น
มันถือเป็นการรีแลกซ์ รีแลกซ์พักผ่อน
เขาบอกว่าหนังโป๊เนี่ยหรือพรหับ
มันถ้าสมมุติเราใช้เป็นครูนะคะ
มันใช้เป็นครูเนี่ยมันเปรียบเสมือนครูสอนเพศศึกษา

การก่อเหตุข่มขืน
คุณลองคิดดูคุณลองคิดดูคุณลองคิดดูเดี๋ยวนี้มันไม่จำเป็นจะต้องมีแต่
ซื้อมันซื้อทีเดียวเหรอหรือว่ายังไงอะ

ปี ก็เหมือนใครกับว่าเป็นผู้สนับสนุนให้เว็บเขามี มีรายได้ ได้ ใช่
คือเขาบอกว่าประหยัดไอ้พรหับเนี่ยมันช่วยประหยัด
ไม่ให้ต้องไปเสียเงินลงอ่างข้อดีของหนุ่มที่มีงบจำกัด
เขาบอกว่าเปิดดูหนังโป๊ะ ก็ประหยัด

ประหยัดกว่าไปลงอ่างไม่กี่ชั่วโมงเขาว่าอย่างนั้น
หรือแม้กระทั่งทุกวันนี้ก็นานาจิตตัง
บางคนมองกันไปอีกในแง่มุมหนึ่ง

เนื่องจากคราวนี้วันนี้รัฐมนตรีเขาออกมาพูดทำไมจะต้องปิดเนื่อง
จากพ่อแม่ผีน้องร้องเรียนกันเข้ามาเยอะ ไม่เขากลัว

ถึงออกไปเรียกร้องว่ารัฐจริงน่าจะเป็นแบบว่ามีหน้าที่ดูแล

ที่มีข้อความขึ้นมาเป็นข้อเรียกร้องของเขา

วุ่นวายเว็บอื่นเยอะแยะ

ทวิตเตอร์เนี่ยคุณปุ้มบางนาว่า

บางทีไม่ต้องไปตื่นเต้นหรอกเนาะ

แต่ละคนอยู่นะมีพี่เช้าพี่หนุ่ม
พี่ป๋องกระพลแจ็คแฟนฉันนิกกี้อะไรอย่างนี้
หัวหน้าแก๊งใครรู้ไหม พี่เป๊ะ ครับผมสุดยอดสาดีชีวิตคู่ ใครคะ

น่ากลัวงั้นต้องไล่ปิดให้หมดเหรอแม่งั้นน่ะ

ดูสิเนี่ยกำลังนั่งดูคอม

จริงถ้าสมมุติคนที่เล่นออนไลน์อยู่แล้ว
ไอ้ พรหับมันก็ถือเป็นออนไลน์เนอะ

วันนี้พรุ่งนี้พี่อุหารุทัยกับคุณไผ่ดาวดิน

พรุ่งนี้เขาบอกว่าให้จับตามองคุณจอมขวัญดี

นะฮะถือว่าเป็นเป็นคู่เดือดเลย

คือคุณอุหรือไทย

ในถามตรงกับจอมขวัญ

ถามตรงกับคุณจอมขวัญ

พบกับผมนะฮะแล้วก็คุณอุหารุทัยในรายการถามตรงกับจอมขวัญ
เพราะฉะนั้นพรุ่งนี้น่าจะเป็นแมทหยุดโลก

ซึ่งคอยดูเราอยากจะดูเขาบอกว่าเด็กอะ
เอาจริงนะที่ผ่านมาเด็กกับนักการเมืองอะ เด็ก เด็ก ตอบคำถามนักการเมืองได้ทุกข้อนะฮะ
ถูกนะครับผม เตรียมตัวมาดี เด็กตอบ พูดถึงรัฐธรรมนูญเด็กมันก็ตอบมันได้นะรัฐธรรมนูญ
รัฐธรรมนูลมันตอบ ก็มี vision เป็นของตัวเองด้วย

บอกว่าห้ามพลาดนะครับติดตามการเจอกันระหว่างคุณอุหารือไทย
กับคุณไผ่ดาวดินที่จะมาพูดคุยแล้วก็ตอบข้อสงสัยเนี่ยของทั้งสองฝั่ง
สองฝั่งมันก็จะมีความความคิดความคิดมันเกี่ยวกับเรื่องการเมืองล้วน
รับชมรายการถามตรงกับจอมขวัญพรุ่งนี้สิบเจ็ดนาฬิกาสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองฮะ ครับผม
รายการของคุณแม่ต่อ นี่ไงเดี๋ยวเข้ามาต่อข่าวใส่ไข่ไง อะไรอะ
โคราชตอนนี้น้ำยังท่วมอยู่เลยนะฮะ
สักครู่เดียวครับ

ไปที่จังหวัดนครราชศรีมากันสักนิดนึงนะคะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมาค่ะ

ก็ลงพื้นที่ช่วยเหลือผู้ประสบอุทธกภัย

หลังจากได้รับผลกระทบจากปริมาณฝน
ตกลงมาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายวันที่ผ่านมาค่ะ

เข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนจำนวนมาก
ทั้งนี้นายวิเชียนก็ได้นำถุงยางชีพ

มอบให้กับผู้ประสบอุทธกภัย

โดยอยู่ในพื้นที่บ้านโนนสาวเอ๊นะคะ

นอกจากนี้ก็ยังมีพื้นที่ประสบอุทธกภัยอีกหลายตำบลค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเทศบาลลำนางแก้ว

ที่ยังมีสถานการณ์น้ำเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ในขณะเดียวกันผู้สื่อข่าวก็รายงานว่าสถานการณ์น้ำภายในเขื่อนมูลบน
จังหวัดนครราชศรีมาซึ่งถือว่าเป็นอีกหนึ่งเขื่อนขนาดใหญ่ของจังหวัด
ก็มีปริมาณน้ำที่ล้นออกจากเขื่อนเริ่มทรงตัวค่ะ
และมีแนวโน้มที่จะลดระดับลงเรื่อย
แต่ทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษามูลบน
ค่ะแล้วก็ต้องติดตามสถานการณ์จากหน่วยงานภาครัฐอย่างใกล้ชิด
อย่างไรก็ตามปริมาณน้ำที่เพิ่มสูงขึ้น
จนเกินระดับกักเก็บก็ทำให้น้ำเนี่ยเอ่อท่วมพื้นที่หาดจอมทอง
ครบุรีนะคะซึ่งอยู่เหนือเขื่อนมูลบน
ไม่เหลือสภาพหาดทรายให้เราได้เห็นกันแล้ว
วนน้ำก็มีการปิดกั้นเส้นทางเข้าออกทั้งสองเส้นทาง
ทำให้นักท่องเที่ยวไม่สามารถเดินทางเข้าไปได้ด้วยค่ะ
ทางด้านชาวบ้านอำเภอปักทงชัยจำนวนมากก็ถือโอกาสเลย
หวานแหจับปลาในทางน้ำเลยที่เขาไหลออกจากตัวเขื่อน
เพื่อนำไปประกอบอาหารบางคนก็ได้มาก
ก็นำไปขายสร้างรายได้ชดเชยในช่วงน้ำท่วมนี้ได้ด้วย
ช่วงน้ำท่วมอย่างนี้อย่างที่บอกว่าน้ำสถานการณ์น้ำก็ยังมากันอยู่
เยอะพอสมควรแต่เขาบอกว่าน้ำท่วมนี่แหละ
ทำให้คนถูกรางวัลที่หนึ่งมาแล้วเหมือนกันนะ
ก็กำลังสวดศพสวดศพอยู่สวดศพของคนผู้ตายแล้วปุ๊บ

เขาบอกโอ้ขอเงินหน่อยเถอะขอเงินมาซ่อมบ้าน
เดี๋ยวจะซ่อมบ้านให้ใหม่เพราะน้ำมันท่วมเนอะ
ปรากฏคนตายคุณยายมาเข้าฝัน
บอกให้ไปซื้อเลขสี่ศูนย์สี่หรือสี่สอง
ปรากฏนางก็เช้ามานางก็บอกอุ๊ยคนที่อยู่ในโรงศพมาเข้าฝันนาง
นางก็บอกไปซื้อสี่ศูนย์สี่สี่สองสี่ทั่วโคราช
ถูกรางวัลที่หนึ่งสิบสองล้านไง
หือ นะฮะ เนาะ
นี่โชคจากคนเสียชีวิตนะนะครับคุณยายมาเข้าฝัน

เมื่อกี้นี่นั่งอ่านค่ะเขาบอกว่าอ๋อพรหับเนี่ย
ทวิตเตอร์เขาพูดเหมือนกันว่าอ๋อหลายประเทศเขาก็แบนเหมือนกัน

คือเรื่องราวเนี่ยมีเด็กเนี่ยที่บางทีชอบไปหาเงินกับพรหับ
ก็คือไปถ่ายคลิปเสร็จแล้วพ่อแม่ไปเปิดดู

คือบางทีมันอาจจะมันช่องทางการควบคุมตรงนี้มันต้องมีเนอะ

แต่ว่าเรื่องเอกสิทธิ์นี่ในทวิตเตอร์บอกว่าเนี่ยบางทีเนี่ย
ก็คือปล่อยพ่อแม่ไปเปิดแล้วเห็นลูกตัวเอง
เพราะมันมีนักเรียนใส่ชุดนักเรียนนักเรียนอะไรอย่างนี้มันก็มีเยอะเหมือนกัน

เขาก็บอกว่าหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยมันก็ ปิดเว็บนี้คิดว่ามันหมด

ก็เยอะอีกว่าก็มีอะไรอีกเยอะนี่จากทวิตเตอร์นะฮะ
ปกติกัญชัยก็จะอ่านแต่วันนี้เขาไม่อยู่ น้อง พี่มดก็เลยอ่านแทน พี่หนุ่มไม่ได้ไปเรียกร้องที่นู่นใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ไป ไม่ น่าจะน่าจะอยู่ดูอยู่บ้านอยู่ ตอนนี้น่าจะทลายเว็บอยู่นะฮะ คุณได้ดูภาพนี้กันบ้างไหมฮะ อย่างที่เราจำพุทธอิสระพระพุทธอิสระ
วันนี้เขาก็ใส่ชุดขาว มาแล้วแล้วก็มีภาพภาพ ค่ะ

คือภาพที่พระสงฆ์เนี่ยกับพระพุทธอิสระ

มีพระพระสงฆ์องค์รูปหนึ่งเนี่ยได้ก้มกราบเนี่ยคุณดูนะฮะ
เดี๋ยวคุณดู นี่พระนี่เป็นพระอะพระใส่จีวรเหลืองจะมากราบ
มากราบคารวาส ถูก เนี่ยเพราะว่าใส่ชุดขาวอยู่เลย อ่า
เขาก็เลยก็ถามว่าเอ้ยความเหมาะสมอยู่ตรงไหน อือฮึ
เดี๋ยวนี้พระต้องมากราบคนแล้วเหรอหรืออะไรอย่างนี้นะครับ
ว่านายสุวิทย์จากพระพุทธอิสระศึกไปแล้วเนี่ยก็กลายเป็น
สุวิทย์ทองประเสริฐหรือถ้าสมมุติเราจำไม่ได้คืออดีตพระพุทธ
อันนี้แปลก ทำไมพระสงฆ์ถึงต้องก้มกราบคารวาส เรื่องที่ ครับ
ศาสนาเนี่ยเฮ้ยพระมากราบคารวาสได้จริงเหรอ
ของหลวงปู่พุทธอิสระ เขาได้โพสต์ข้อความชี้แจงอย่างนี้ครับ ครับ
ไอ้ภาพเจ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นในพิธีทำบุญกระดูกแก่ผู้มีคุณของวัด
อืมโอเค ขนาดนั้นอดีตสามีของผู้วายชนเนี่ย
ที่บวชเป็นพระอยู่ในกรุงเทพมหานครก็ได้เดินทางมาร่วมด้วยนะครับ
ขณะที่พุทธอิสระเนี่ยนะครับขณะที่พุทธอิสระกำลังนั่งพนมมือ
เมื่อฟังพระสวดคุณพระองค์นี้ท่านก็เดินมาคุกเข่ากราบ
โดยที่พุทธอิสระไม่ได้ตั้งตัว ทั้งที่เคยแจ้งไปแล้ว
เคยบอกแก่บรรดาคุณพระทั้งหลายแล้วว่าแม้พุทธอิสระเนี่ย
จะยังไม่ได้ลาศิกขาลาลาลาศิลป์ก็ตาม โดยสมมุติภาวะนะครับ
พุทธอิสระนุ่งห่มชุดของคารวาสพระคุณเจ้าทั้งหลาย
พึงไม่ควรจะมายกมือไหว้กราบ เหตุที่เกิดขึ้น
มันไม่ได้มีเจตนาให้เห็นดังภาพ อย่างไรก็ตาม ครับ
ก็ต้องขอโทษพี่น้องพุทธบริษัทผู้รักพระศาสนาทุกท่านนะฮะคราวหน้าจะ
ต้องระมัดระวังให้มากกว่านี้ และอยากบอกชั่วชีวิตนี้พุทธอิสระไม่เคยคิดจะมีชีวิตอยู่ใน ครับ
ให้ใครกราบไหว้แค่ได้กราบไหว้ตนเอง
ให้สนิทใจก็ภาคภูมิที่ได้เกิดมาแล้วเขาว่าอย่างนั้น อืม

ตอนโผล่แล้วก็พนมมือมา
เยยหน้ามาปุ๊บพระก็กราบเรียบร้อยแล้ว

มาถึงเรื่องราวของความน่ารักกันบ้างดีกว่า

ปิ้งปอง เด็กน่ารักเขาก็ต้องร้องกันได้
เปิดมาปุ๊บนี่เด็กตีมือกันยับนะฮะไม่ต้องห่วงบ้านพี่เช้านี้ก็ตีมือกันยับเลย
ทะลุ เจ็ดจุดสี่แปด พันล้านครั้งเลยทีเดียวนะครับ
ผู้ผลิตสื่อการเรียนรู้สำหรับเด็กนะครับผมในเครือจากบริษัทประเทศเกาหลีนะครับ
เกาหลีใต้ ซึ่งโด่งดังแล้วก็กลายเป็นไวรัลไปทั่วโลกนะครับ

มียอดวิว สี่จุดเจ็ด สี่จุดเจ็ดเก้า พันล้านครั้ง
การ์ตูนเรื่องดังจากประเทศรัสเซียครับ
มียอดวิวสูงสุด สี่จุดสามหก พันล้านครั้งนะครับผม
ก็เห็นเด็กเวลาเด็กร้องไห้ก็เปิดเพลงนี้เด็กมันหายร้องไห้

ถูกต้องเวอร์ชันเกาหลีก็มี
แล้วก็มีเวอร์ชันประเทศเพื่อนบ้านเราก็มี
มีหลายภาษามากนะครับผมตรงนี้นะฮะ
แต่ถ้าเปิดมาเด็กหายร้องไห้แน่นอน

ของของน้องรถเมย์เปิดกล่อมตอนไหน

โรงเรียนอินเตอร์อะไรก็เปิด

ขวบนึงนี่ขยับนิ้วเองอะไรกันได้ ข้ามโฆษณาเองได้แล้วอะเอาง่ายๆแล้วกันอะนะฮะลูกพี่ ชาวอะ แต่ว่าเด็ก เด็กมันรู้มาก
มากมากเนอะ อืม ได้ยินเพลงนี้มาน่าจะสองปีสามปีแล้ว ถูกต้องนะครับ ขวบนางนางรู้ได้ยังไงนะกด
เขาก็จำตรงนั้นว่ากดมุมนี้นะ

คนที่เขาก็อาจจะยังไม่ได้ให้เล่นแบบแท็บเล็ตหรือ
อะไรแบบนี้เนาะบางทีก็เป็นการควบคุมเด็กบ้างบาง อย่างพี่เช้าก็ให้
เล่นแบบว่าก่อนนอนชั่วโมงนึงให้เขาดูแล้วเขาก็ทานนม ใช่ แล้วก็ต้องหยุด อะไรแบบ แล้วเขาก็หลับ

เบรกกันสักครู่ผู้ชายไทยที่ติดความหล่อ

ณเดชน์สิโอ้เหมือนกันเลยอะแล้วก็หมากปรินไหม
มีไหมเจมส์จิไงพี่หนุ่มกัญชัยติดไหมคะ

ไม่ติดเหรอ แม่ตอบแบบว่าไม่ติด

สักครู่เดียวค่ะ ครับ

ไปดูประวัติลิซ่าแล้วแบบว่าเฮ้ยเขาพูดภาษาไทยเลยนะ
ว่าเมื่อก่อนเขาก็เดินสายประกงประกวดอะไรอย่างนี้

แต่ถ้าการจัดอันดับประจำปีต้องพูดถึงคนที่หน้าสวย
แล้วก็หน้าหล่อที่สุดในโลกแห่งปีสองพันยี่สิบนะฮะ
ก็เริ่มมีการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงออกมาแล้ว
ซึ่งคนไทยเนี่ยหน้าหล่อหลายคนเนี่ย

มาริโอ อ่าใช่
มาริโอหน้าหล่อหน้าเป๊ะหน้าสวย

จริงเหรอ มีใครติดบ้าง แล้วมีใครบ้างมันแบบว่าติด

เขาบอกนะแบมแบมเนี่ยยิ่งโตยิ่งหล่อบวกกับเซนต์การแต่งตัว

ถูกต้อง นำเทรน นำเทรน อ่านะฮะแต่งตัวดีหน้าตาหล่อ คือแบรนด์เนมจะต้องไป เขาเออ
เป็นนักร้อง อ๋อ นักร้องเป็นนักร้องวงเกาหลีเหมือนกัน

เป็นแฟนคลับแบบ แฟนคลับ ถูกคนต้องไปแบบใช่ไหมล่ะสนยุคอย่างเงี้ย สนยุค อ่าในสนยุคก็หล่อจริง
เกสพลคือ เกสพลเดี๋ยวนะพี่สนยุทธอยู่อะเดี๋ยวลองดูเกสพลแป๊บหนึ่ง นะฮะ

อ๋อคนนี้เหมือนเอ๊ะเห็น เขาเล่นอะไรนะ เออเห็นเขาเล่นอยู่เล่น ละครน้อง นักแสดงช่องเจ็ดไง เหรอ
ก๊อตลิชชี่อย่างเงี้เหรอก๊อตอิทธิพันธ์อย่างเงี้เหรอ
อ่าฮะโอ้ส่วนใหญ่มีแฟนคลับเยอะ แน่ อืม
ส่วนใหญ่ต้องมีแฟนคลับถึงจะมีคนโหวต ใช่
ณเดชน์คุกิมิยะ อ่า ณเดชน์ต้องยังมี
แต่นี่หน้าเป๊ะจริง นะฮะ เป๊ะมาก
เข้าชิงไงอ๋อเข้าชิงไม้พิรัต

ริโอเนอะถูกก็นี่มันมันก็แล้วแต่เขาโหวตอะคุณ

ใช่อยู่ที่แฟนคลับอะถ้าแฟนคลับ โอ้ถ้า
ถ้าเอาตามขั้นเกณฑ์ของคุณแม่ก็ผู้ชายเข้าหมดแหละ
เคยแล้วแต่เขาเขาเดาว่าเป็นพระเอกตัวสูงอีกคนว่าไม่ใช่ ไม่ใช่
คนนั้นเขาไปทำคุณแม่เสียสูงคุณแม่เสียเอง
อันนี้ชื่อตรงข้ามกับชื่อตรงข้ามกับเอา

ตั้งแต่มดเข้ายังไม่เข้ามา

แล้วก็ไปตามหาที่ตามหาที่พารากอน

น้องจุดมุ่งหมายนะครับ การยืนโพสต์ท่าแบบหนึ่ง
โอเค อะ นะป่ะ โอเค เดี๋ยวมันจะหลุดพูดชื่อออกมาก่อน
ไม่ใช่อะไรคุณผู้ชมไปที่ณเดชน์กับยายาดีกว่า
เขาก็ร่วมฉลองวันเกิดให้ป๊าป๊าโยชิภาพแบบสองครอบครัวครบกันเลยทีเดียวนะคะ
ก็เป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นหัวใจสุดค่ะเพราะว่าเป็นซีนพร้อมหน้าพร้อมตาของสองครอบครัว
คู่รักคุณณเดชน์แล้วก็คุณยาย่าที่ร่วมฉลองวันเกิดคุณพ่อโยชิ
คุณผู้ชมลองดู น่ารัก

คนเขียนว่าไม่แคล้วงานวิวาแน่นอน จริง

แล้วแบบมีภาพแบบมีคลิปคลิปหนึ่งที่

เขาเป็นคนมีสัมมาคารวะสุดเลยนะพี่ไปเจอกันไปเดินเจอกันในห้างสรรพสินค้าก็ยังไม่เคยร่วมงานกับน้องณเดชน์นะคะ

เป็นข่าวดีครั้งใหญ่ของเหล่าบรรดาแฟนคลับของนิชคุณนะครับ มีรายงานว่า
ที่ไปฮ่องกงและเหตุการณ์ต่างทำให้พวกเขาเนี่ย
รู้ถึงความหมายความรักและมิตรเต่ามิตรภาพ

นะฮะอะดีใจกับน้องนิชคุณ โกอินเตอร์แล้ว เรารอดูค่ะน้องนิชคุณ
นะครับผมนะฮะ อ้าวปราบหน่อยคุณพี่ ปราบประดนร่วมบุญใหญ่
บวงสวงหนังดังไอ้ไข่วัดโอ้ไอ้ไข่สร้างหนังแล้วอะ เออไอ้ไข่สร้างหนังแล้วอะ
เลิกทำพิธีบวงสวงนะฮะเปิดกล้องภาพยนตร์ความเชื่อ
ของความสตาร์ไอ้ไข่เด็กวัดเจดีเนี่ยเขาบอกเปิดอย่างยิ่งใหญ่เลยนี่นะครับ
ก็ที่ไปเปิดกันที่ อุโบสถที่ประดิษฐานรูปปั้นไอ้ไข่นั่นแหละ
ก็คือจากนั้นพระอาจารย์แว่นก็ได้นำนักแสดงทั้งหมดเนี่ย
ได้เข้าไปกราบไหว้รูปปั้นไอ้ไข่ในพระอุโบสถนะครับ
แล้วก็ได้ทำพิธีเจิมหน้าผากให้กับนักแสดงทีมงานเนี่ย
ปรากฏว่าปราบประดนเปิดเผยว่าดีใจที่ได้เป็นส่วน
คนไหนปรับประตูอ๋อนี่คือดาราที่จะเล่นกันใช่ไหมล่ะ

ใครจะเล่นเป็นไอ้ไข่อ๋อเด็กน้อยเล่นเป็นไอ้ไข่เหรอเธอ
มีเด็กผู้ชายสองคนนะข้างล่าง อาจจะเป็นแอนิเมชันหรือเปล่าเห็นไหมเขามีเป็นบริษัทแอนิเมชัน ไม่หรอกมั้งใช้คนเนี่ยแหละเลย อ๋อนี่ ไม่นะที่เขา

จริงเลยเหรอสองคน พี่ปากแตกจมูกเขียว
น้ำไม่กลัวหน้าพังกันเหรอ

แต่โดนกลางบางทีป้าบเข้ามานี่นะ

ไม่แต่ว่าแบบสองคนนี้เขาเป็นคนทำอะไรจริงจังทั้งคู่
ค่าตัวคนละเท่าไหร่เธอชกขนาดนั้นกันอะ

รวมจุดทศนิยมข้างหลังหรือเปล่าคะ อะไรนะ

อีแขกใครไปชกด้วยตายนะ
แขไอ้แขชกตายนะเธอ นั่นน่ะ
แล้วมดดูคลิปยังอะเตะต้นกล้วยขาดเลยอะ
ก็ฉันบอกว่าแล้วมันแต่งเตะกับใครอะ

พี่รัศมีแขกต้องสูงอืมแล้วต้องน้ำหนักเท่ากันเจอกับพี่เอ็กซ
เจอพี่เอ็กซ์รัศมีแขเจอพี่เอ็กซ์ แต่อยากให้เจอกับอีกคนเนาะ
ใครอะ นั่งอยู่ตรงกลางเนี่ยเหรอ คุณแม่พี่แท็กยังไงพี่แท็กยังไง
แท็กพระรันยูเหรอครับโพสต์ภาพครอบครัวพร้อมหน้าพ่อแม่ลูกนะครับ
น้องพารันน่ารักมากเลยทีเดียว ห่างหายไปนานสำหรับรูปภาพของครอบครัวของคุณแท็กพระรันยู
ล่าสุดเนี่ยเจ้าตัวได้โพสต์ภาพสุดอบอุ่นนะครับพร้อมหน้าทั้งลูกชายน้องพารันแล้วก็คุณเบลอดิรานะครับ
พร้อมกับแคปชั่นว่าจะทำอาหารให้แม่เขาทานค่ะ ดูท่าจะพักๆ
ดูตาสิแสบใช่ย่อยอืมงานนี้เนี่ยแฟนแฟนน่ะ
ลงรูปครอบครัวน่ารักค่ะลงบ่อยๆนะคะ นี่ฮะ นี่ อะนั่นก็คือข่าว
อีกหนึ่งข่าวที่เราจะนำเสนอคือว่าที่เจ้าสาว
ปล่อยให้นางเต็มที่ไปก่อนก่อนแต่งงาน

คุณดูล่าสุดอากาศมันก็ไม่ร้อนแล้ว
แต่มันฮอตไปยิ่งกว่าพายุเข้านะฮะ

ตอนนี้ไม่ค่อยได้ออกแต่ต้องดูเรื่องอาหาร

คือจริงถ้าไม่ได้มีเวลาออกกำลังกายก็ต้องคุมอาหารเอา

ใช่จริงนะอันนี้จริงค่ะจริงมาก
เพราะบางทีแบบช่วงถ่ายละครทุกวันอย่างนี้ออกกำลังกายมันไม่มีเวลาไปใช่ป่ะคะ
ก็ต้องใช้วิธีคุมอาหารเอา
ที่บ้านพี่ก็คุมอาหารใช้ฝาชีคุมเอา

ก็ดีครับเย็นดีครับ น้ำหนักก็เพิ่มมา น้ำหนักน้ำหนัก จริง ว่าไงบ้างเนี่ย พี่วันไม่ค่อยว่าอะไรอะพี่วันน่ารัก ไม่ค่อยดุเขาไม่ค่อยดุเขาไม่ค่อยดุค่ะ น่ารัก สวยทุกรูปเลยขอชมขอชม พี่เมย์สมมติถ้าเกิดแต่งงานแล้วยังได้ใส่ได้ใส่แบบนี้ไหม อ้าว ไม่ใส่ไม่เคยถามพี่ก็
ไม่เคยถามเขาพี่ก็ไม่รู้ ไม่พี่ตัวพี่เอาตัวพี่เองเลยถ้าถ้าแต่งงานแล้ว
ต้องใส่ยังใส่ได้อยู่ปะก็ได้อยู่แหละ ได้อยู่ คอนเซ็ปต์เซ็กซี่อยู่ไหมอยู่เนาะ นางไม่เคยเซ็กซี่อยู่แล้ว นางเป็นคนที่แต่งตัวไม่เซ็กซี่อยู่แล้ว หนูใส่ก็ยังไม่เซ็กซี่ แต่พี่ว่าเซ็กซี่นะแบบเนี้ย จริงเหรอ นางเป็นคนเรียบร้อยนางแต่งแค่เนี้ยดูสิเคยทอดบนนางก็ไม่กล้าถอดนางก็ใส่อย่างนั้นอะ นะฮะแต่แฟนไม่ว่าใช่ไหม โอเคนะครับผม ไม่ว่านะ

มีโกแว่นหล่นด้วยจับแว่น นี่นี่แซวกัน ไปอีกหนึ่งข่าวข่าวของใครคะน้องขา ไคลี่ค่ะ ตอบอะไรอะว่ามา

ใครคะอยู่นั่นแหละถามอยู่นั่นแหละ บอกไปก็ไม่รู้จักก็ไป
ใหญ่ก็ไม่รู้เธอไปไกลแล้ว

เจอมาเลย เมื่อกี้พี่พี่ใบ้ว่าอะไรอะ ขับไปเดี๋ยวคุณแม่พูดโอ้โหแบบจริงๆเป็นจังนั่นนี่ บ้าฉันก็ยังไปขนาดฉันสัมภาษณ์เสร็จปุ๊บฉันต้องไปหารูปมันอะ เอามาให้เหรอ

ขอดูผู้ชายมันก็สมควรที่จะแบบว่าหลงอะเนาะ เนี่ย คุณแม่

ดูหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรูปอีกอีกรูปหนึ่งรูปอะไร
มันก็สมควรจะหลงเออเราก็แบบว่าสมควรจะหลง

เกิน เนี่ยดูดิโอ้ถ้าเกินสิบปี

คุ้นเนอะ จอคุณแม่มดดำมาให้ดูเดี๋ยวนี้

เออฉันถึงเป็นบ้าเป็นบ่อเออสัมภาษณ์ไป

กลับมาหนูแค้นตัวเองว่าทำไมหนูโง่ขนาดนั้น
รุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ ไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีฮะสวัสดีค่ะ
ก่อนจะอารมณ์ขึ้นไปมากกว่านี้นะคะนะครับผมนะ
เจอกันใหม่ครับวันนี้เป็นโปรดสวัสดีครับสวัสดีค่ะ